จากในศึกลีกภูมิภาคเดี๋ยวเลื่อนชั้นขึ้นมาหน่อย

เพราะว่าในเรื่องของทีมเพื่อนตำรวจตอนนี้ยังมีปัญหากันอยู่

ถ้าเกิดว่าแผนอย่างที่ตำรวจไม่สามารถที่จะขึ้นชั้นได้นะครับ
แต่ว่าตำรวจเขายืนยันว่าเขามีกลุ่มในทุนใหม่เข้ามาแล้วเคลียร์หนี้สินกับสโมสรแล้วแต่ว่าต้องทำงบดุลบัญชีส่งให้กับ ที บี แอล ซึ่งมีเส้นตายในวันนี้ครับ เพื่อนตำรวจนะครับแชมป์ยามาฮ่าลีกวันหรือว่าแชมป์ดิวิชั่นหนึ่ง
ก็มีโอกาสในการลงเล่นไทยลีกตามโคต้าอยู่แล้ว

แต่ว่าสุดท้ายมีปัญหาเรื่องของการเงินที่เราทราบกัน

ซึ่งพอไปแล้วเนี่ยก็ต้องไปเช็คกันแล้วครับว่าเอกสารเป็นยังไง
ซึ่งโดยวันนี้เนี่ยจำเป็นต้องเคลียร์ค่าจ้างห้าสิบล้านให้หมดนะครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยคุณนรินพงศ์จินาภักดิ์ประธานฝ่ายกฎหมายของสมาคมเนี่ย
ออกมาเปิดเผยนะว่าจ่ายไปเพียงแค่ สิบสอง ล้านเท่านั้น
ซึ่งก็ต้องจัดการให้หมดให้ครบห้าสิบล้าน
ให้เรื่องทั้งหมดนั้นเสร็จสิ้นไปให้เรียบร้อย
แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนตำรวจนะครับจัดการเรื่องนี้ไม่เสร็จ
สรุปนี่คือยังไงตรงกันนะครับหรือไม่ตรงกัน
ฝั่งของ พลตำรวจเอกวรพลชิวปีชานั้นบอกว่าได้เคลียร์หมดแล้ว
กลุ่มทุนใหม่นักเตะยืนยันว่าได้เงินครบแต่ว่าสมาคมว่าเคลียร์ไปแค่สิบสองล้าน
เอาดีกว่าเอางี้วันนี้เอาให้จบไปเคลียร์กันนะครับ
ส่วนที่ขึ้นกราฟิกมานี่แหละครับก็คือการแข่งขันนัดตกค้างสุโขทัย
เกมนี้จะแข่งกันแบบเริ่มใหม่หมดเลยนะครับ
แล้วก็ใช้นักเตะตัวใหม่หมดเลยล่าสุดนะครับ
มีปัญหาแล้วเพราะว่านครปฐมที่นำโดยนายพานุวัฒน์สะสมทรัพย์ผู้จัดการทีม
ขอปฏิเสธที่จะลงทำการแข่งขันครับ
ให้สาเหตุเนื่องจากว่าคดีนั้นยังอยู่ในสารปกครองและยังไม่มีคำพิพากษาครับ
ซึ่งหากผลการขันแตกต่างจากคำพิพากษาอาจจะทำให้ผลเปลี่ยนแปลง
และส่งผลให้นครปฐมได้รับความเสียหาย
ขอปฏิเสธส่งทีมลงทำการแข่งขัน
ขณะที่ทางฝั่งสุโขทัยก็คือ
ยืนยันนะครับว่าจะลงสนามแข่งขันอย่างแน่นอนนะครับ